ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายทุ่งดอกทานตะวันสีเหลืองสดกำลังเบ่งบานตลอดสองฝั่งถนน
ก่อนเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนสลับกับไร่ยาสูบสีเขียวสดของชาวบ้าน
ถือเป็นความร่วมมือของอบตโป่งผาและชาวบ้านในพื้นที่ที่
ช่วยกันปลูกดอกทานตะวันไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวก่อนเข้าชมถ้ำหลวง
นางนัชชากันทดงนายกอบตโป่งผาบอกว่าทั้งหมดเป็นความร่วมมือของชาวบ้านและอบต.
ถ้าหากนักท่องเที่ยวจะเดินทางไปยังถ้ำหลวงก็สามารถแวะถ่ายรูปเซลฟี่กับดอกทานตะวันได้
และยังสามารถนำไปร่วมสนุกกับทางอบตโป่งผา โดยการถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปยังเพจ เฟซบุ๊ก ของอบต.
ชิงเงินรางวัลเล็กๆน้อยๆได้อีกด้วย ซึ่งดอกทานตะวันจะเบ่งบานไปอีกหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะร่วงโรย
ส่วนถ้ำหลวงยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปอย่างไม่ขาดสาย โดยเฉพาะในช่วงวันหยุด มีนักท่องเที่ยวนับพันคนที่เดินทางเข้าเที่ยวชมอย่างต่อเนื่อง